ในรอบ สามสี่ ปีของรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย
ผมได้หยิบยกเอาเรื่องการหลอกลวงแชร์ลูกโซ่
มาออกอากาศบ่อยครั้งมากเลยครับ
ด้วยความหวังว่าถ้าเปิดโปรงให้คนรู้กันมาก
คนทำมาหากินหลอกลวงคนแบบนี้
มันจะทำไม่ได้เพราะคนรู้ทัน

ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ยังมีการหลอกลวงในลักษณะอย่างนี้บ่อยมาก
ท่านไปดูที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
มีมาเป็นระยะระยะ มากันเป็นกลุ่ม
มากันเป็นหมู่มาร้องเรียนเรื่องถูกโกงแบบนี้ทั้งนั้น

คุณสามารถชัยจิตวนิษฐกุลที่เป็นประธาน

ตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้ว
เรื่องที่ผมเรียกร้องมาในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา

เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
เอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหานี้เสียทีเถอะ
เอาจริงเอาจังเสียทีเถอะ
เรียกร้องว่าถ้าโทษทางกฎหมาย
มันไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงพอ

ฝ่ายที่ มีหน้าที่ บอกกล่าวปกป้องประชาชน
ต้องทำงานกันจริงจังกว่านี้
ถ้าทำงานกันจริงจังอย่างนี้

เรื่องของแชร์แม่มณี
เป็นข่าวใหญ่ มาสองสามวันแล้ว
แล้วกลายเป็นเรื่องที่ร้อนไปถึงนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีมาตั้งคำถาม ว่า คนไปเชื่อได้ยังไง

แล้วก็มีการเปิดโปรงว่า มีเหยื่อ แชร์เนี่ยตั้ง สามพัน

จากแม่ค้าขายตุ๊กตา สู่ตุ๋นแชร์หมื่นล้าน
เนี่ยข่าวสดบอกว่าเรื่องของแม่มณีบานปลาย
ผมขอตอบคำถามนายกรัฐมนตรีเสียก่อนว่า
ไปเชื่อเขาได้ยังไงให้ดอกสูงขนาดนั้น
นายกต้องรู้นะครับว่า คนที่ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่
ไม่ใช่เขาไม่มีภูมิคุ้มกันไปตลอด
บางคนหลายคนจบปริญญาตรีนะครับ แต่ว่ายังตกเป็นเหยื่อเพราะอะไรล่ะครับ
เพราะกระบวนการที่เขามาหลอกล่อ ชี้ชวนชี้นำเนี่ยมันน่าเชื่อถือ
คนที่มาชวนเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ย เขาจะเอาสมุด
สมุดฝากธนาคารมาเปิดให้ดูเลยนี่เห็นไหมลงไปเท่านี้
แต่ละเดือนได้เงินกลับมาเท่านี้แต่ละเดือนกลับมาเท่านี้
เดือนที่หนึ่งได้เดือนที่สองได้เดือนที่สามได้เดือนที่สี่ได้เดือนที่ห้าก็ได้
เราฟังแล้วเราก็เอ๊ะมัน เขาไปทำอะไรถึงได้กำไรขนาดนั้น
แต่นี่มันเห็นเห็นนี่คนที่เรารู้จักมักจี
คนที่เป็นเพื่อนเรา คนที่เขาคุ้นเคยกับเรา
เขามาบอกเราเอาสมุดมาโชว์ให้ดู มันได้ทุกเดือน แล้วทนไหวเหรอครับ
ลงไปหมื่นนึง ลงไปหลักหมื่นได้หลักแสนลงไปหลักแสนได้หลักล้าน
ในที่สุดก็ไปกู้เงินเข้ามาลงไงครับ หลักการแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
แชร์ชะม้อยก็เหมือนกันเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว นั่งทำงานกันอยู่ด้วยกัน
อีกคนนึงไปลงทุนกับแชร์ชะม้อยอีกคนนึงไม่ลง
เพราะว่าคนที่ไม่ลงเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้
แต่ไอ้คนที่ไปลงทุนกับแม่ชะม้อยเอาสมุดเงินฝากมาให้ดูทุกเดือน
สิ้นเดือนก็เปิดให้ดูแล้วนี่ได้มาอีกแล้วเห็นไหม
เดือนที่สองได้อีกแล้วเดือนที่สามได้อีกแล้ว
มายั่วยวนทุกเดือน ในที่สุดทนไม่ไหว
ไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรเงินจะได้กำไรขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้
ไม่คิดแล้ว รู้แต่ว่าเพื่อนได้ทุกเดือนเอามั่ง
หลักการแบบนี้แบบเดียวกันกับเรื่องแม่มณี แล้ว นายกต้องรู้นะครับว่า
คนเราเนี่ยเวลาหลงไปถูกหลอกแล้วเนี่ยรู้ว่าตัวเองถูกหลอกแล้ว
วิธีการจะได้เงินคืนทำยังไงรู้ไหมครับ ไปหลอกเงินเพื่อนต่อ
เพื่อมาลงแล้วตัวเองก็หักไว้ หาทางหาทางเอาเงินคืน
เอามาจากไหนก็คนใกล้ชิด มีเพื่อนกี่คนก็ไปเกลี้ยกล่อมเพื่อน
มันเป็นวงกันอยู่อย่างนี้ หลักการเดียวกันเลยครับ
กับแชร์ชะม้อย ฉะนั้นที่นายกบอกว่า
ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ ถูกส่วนหนึ่ง
แต่ว่าส่วนหนึ่ง อย่างที่ผมบอก คนที่ทำงานระดับทำงานออฟฟิศ
ระดับจบปริญญาตรีก็โดนครับ ตอนนี้ มีคนมากมายที่เจอปัญหาเรื่อง
แชร์ลูกโซ่ หมดเนื้อหมดตัว ทะเลาะกันบ้านแตกสาแหลกขาด
เมียไปถูกหลอกผัวก็โกรธผัวไปถูกหลอกเมียก็โกรธ
บางบ้านถูกโตนทั้งผัวทั้งเมียหมดเนื้อหมดตัวฆ่าตัวตายไปก็มี
แล้วเราจะทำยังไงเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้
เป็นกันอยู่อย่างนี้เหรอครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่าใช่
ไม่มีเฉพาะบ้านเราหรอกประเทศอื่นก็มี
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินก็บอกประเทศอื่นก็มี
ก็มีครับ แต่ว่าเรื่องที่จะต้องเอาจริงเอาจัง
ผมว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ย จะต้องกำชับ ในหน่วยงานของท่าน
ดี เอส ไอ น่ะก็ทำงานในระดับหนึ่งแต่ตำรวจในพื้นที่
ผู้ว่าราชการจังหวัด จะต้องเอาจริงเอาจังกว่านี้ครับ
เวลาเขาไปหลอกกันในจังอำเภอเนี่ย นายอำเภอต้องรู้ครับ
เวลาในต่างจังหวัดนี่เขาหลอกกันเยอะๆๆๆโอ้โหเขาเปิดโรงแรมจัดสัมมนาเลยนะครับ
เขาเปิดโรงแรมจับสัมมนาบอกเลยว่าถ้ามาลงกับเขาจะได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่
เช่าโรงแรมใหญ่โต อ้าว แล้วถ้าผู้ว่าสอดส่องผู้ว่าจะรู้ไหมครับ
รู้ครับ ถ้าผู้การจังหวัดสอดส่องซะหน่อยเอาจริงเอาจังซะหน่อยรู้ไหมครับ
รู้ครับ แต่ว่า นี่ก็ธุระไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีเคยสั่ง
ผู้ว่ากับผู้การต้องเอาจริงเอาจังให้มากกว่านี้แต่ว่าก็ไม่ได้ผล
ยังหลอกกันทุกจังหวัด ผมก็นั่งนึกว่าเออ เวลาเข้าไปจับบ่อนในพื้นที่เนี่ย
ตำรวจหน่วยอื่นมาจับบ่อนในพื้นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ลงโทษทางการปกครอง
ย้ายห้าเสือออกจากโรงพักไปก่อนในฐานะปล่อยให้มีบ่อน
นายกเอาไหมล่ะ จังหวัดไหน ปล่อยให้มีการหลอกลวงแชร์ลูกโซ่กันโครมโครม
นายกจัดการกับผู้ว่ากับผู้การ ย้ายไปอยู่จังหวัดอื่น
หรือย้ายเข้ากรุย้ายมาเป็นผู้ตรวจ เขาเรียกว่าลงโทษทางการปกครอง
ถ้านายกทำให้เห็นอย่างนี้สักสองสามจังหวัด ผมเชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็จะต้องคอยสอดส่องดูแล ผู้ว่าก็กำชับนายอำเภอบอกนายอำเภอ
ไปดูที่ที่เขาชวนกัน เล่นแชร์นั้นเล่นแชร์นี้เนี่ย
อำเภอของนายอำเภอมีหรือเปล่า ถ้ามีไปจัดการอย่าให้มี
ถ้าทำกันอย่างนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังมีอยู่
ก็เบาลง แล้วโทษทางกฎหมายเนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงครับหลอกได้เงินมากมาก
หนีไปอยู่ต่างประเทศลอยนวลไม่เคยเอามาลงโทษได้
แม้แต่รายเดียว แล้วกระบวนการทางกฎหมายเป็นยังไงครับ
คนที่ถูกหลอกเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจ
ไปแจ้งความกับ ดี เอส ไอ ปรากฏว่าไอ้คนที่ถูกจับเนี่ย
ประกันตัวออกมาได้มาหลอกต่อหลอกต่อไม่ว่าประกันตัวออกมาได้
ไปแจ้งความตำรวจให้เอาเรื่องกับเหยื่อที่ไปแจ้งความ
ตำรวจก็รับแจ้ง แล้วตำรวจรับแจ้ง
เขาก็เอาไอ้ใบแจ้งความนั้นไปแปะไว้หน้าบ้านคนที่เป็นเหยื่อ
คนที่เป็นเหยื่อที่เคยมาร้องเนี่ยเคยเป็นโจทย์กลายเป็นจำเลย
ในที่สุด คนที่อยู่ระแวกเดียวกันก็ไม่กล้าไปแจ้งความ
ไม่กล้าไปบอกตำรวจ ขืนไปร้องเรียนไปแจ้งความ
เดี๋ยวเขาจะแจ้งความกลับตกเป็นผู้ต้องหา
เอ๊ะ ทำไม ทำไมกระบวนการของตำรวจเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ทำไมกระบวนการทำเหมือนกับว่าไปให้ท้ายคนกลุ่มนี้
นี่ก็เอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็บอกนะครับว่า
ทำยังไงที่รัฐมนตรีสมศักดิ์ว่าเอาเงินมาให้มากที่สุดแล้วคืนเข้าไป
ไม่ใช่ ยึดมาได้ตกเป็นของแผ่นดิน
แล้วเมื่อไหร่จะคืนให้คนที่เขาเดือดร้อน ต้องออกกฎหมายเลยว่ายึดมาได้
รีบคืนให้กับคนที่เขาเดือดร้อนได้มากได้น้อย
อย่าให้เหมือนแชร์ชะมอย ลงไปหลักแสนสามสี่แสน
ผ่านไปสี่สิบปีคืนมา สามพัน กว่า เอ๊ะ
แล้วไปไหนล่ะครับทั้งหมดเนี่ย
อยากจะบอกนายกว่า ถ้ารัฐบาลเอาจริง
เรื่องแบบแชร์แม่มณีเนี่ย มันไม่โจ๋งครึ่มขนาดนี้หรอกครับ
หลอกกันได้ยังไงมากขนาดนี้เอาละวันนี้ก็
ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีนึง
เพื่อจะติดตามดูว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะไปถึงไหนครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ประเด็นที่อาจารย์ปิดท้ายนี่สำคัญจริงนะฮะ
คือรัฐมนตรีบอกยึดทรัพย์ทุกวิถีทาง
แต่จะเอามาคืนยังไงสำคัญมากนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ